ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะคะ
มีเจ้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยค่ะได้รับอุบัติเหตุ
ได้รับบาดเจ็บจากการที่เธอเนี่ยทิ้งแล้วก็เทโซดาไฟลงไปในซ่วมเลยนะคะ
เพื่อที่จะทำให้มันหายตันแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันระเบิดขึ้นมา
ทำให้ตัวเธอได้รับบาดเจ็บเจ้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชนบุรีก็รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการที่ถูกสารเคมีคือโซดาไฟนี่แหละ
เด็นใส่ตามร่างกายได้รับบาดเจ็บบริเวณด้านหลังเป็นแผลผู้พองเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์โกลหนพอสมควรเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านหมู่สามตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
พอเกิดเหตุแล้วญาติก็นำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้น
ขึ้นรถยนต์มาที่บริเวณถนนสายเก้ากิโลตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
แล้วก็ขอให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อเพราะว่าการจราจรติดขัดนะคะ
ผู้ที่รับบาดเจ็บนั้นก็คือนางสาวปรานีกิ่งทองอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ตอนที่เธอได้รับบาดเจ็บนั้นเธอก็ยืนสวมผ้าถุงร้องโอดโอยรอเจ้าหน้าที่อยู่
ที่หลังเนี่ยได้รับบาดได้รับบาดเจ็บนะคะจากการที่ถูกโซดาไฟกระเด็นใส่
เป็นแผลผู้พองหลายจุดเจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
จากการที่มีการสอบถามนางสาวสุนิสาสำเร็จซึ่งเป็นลูกสาวผู้บาดเจ็บนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านจะมีการจัดงานสมรสของญาติ
เธอและแม่ก็เลยช่วยกันเก็บข้าวของจัดบ้านให้เรียบร้อยอะค่ะรวมถึงทำความสะอาดห้องน้ำด้วย
แม่ก็เข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำปรากฏว่าซ่วมมันตันไง
วิธีทั่วไปที่หลายคนหลายบ้านอาจจะใช้ก็คือเอาโซดาไฟเทลงไปในชักโครก
เพราะว่าสุรไฟเป็นสารเคมีที่กัดกร่อนมันจะทำให้ท่อมันหายตันได้เนี่ยนะ
เธอก็เทลงไปปรากฏว่าจากนั้นนะคะโซดาไฟมันเกิดปะทุขึ้นมาแล้วก็ระเบิด
เด็นไปทั่วห้องน้ำแล้วตัวแม่เองก็ได้รับผลกระทบได้รับบาดเจ็บนี้ไปด้วยค่ะ
ไปฟังเสียงลูกผู้บาดเจ็บพูดถึงเหตุการณ์
นะคุณโซดาไฟเอามาใส่ซ่วมหรือท่อที่มันตันมันเต็ม

เขาบอกแบบนี้เลยนะเป็นโซดาแผดเผา
จริงแล้วมีความเข้มมากมีฤทธิ์มากร้อน
และถ้าใช้แบบเอามาโดนผิวหนังโดยตรงนะคุณ
กัดผิวหนังจนเนื้อยุ่ยได้เลยเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง
เวลาจะเอาไปใช้งานจริงเขาบอกว่าต้องใส่ไปในน้ำ
ภาชนะที่มีน้ำก่อนคนจนมันละลายก่อน
และถึงจะไปเทในท่อไปเทในซ่วม
ไม่ใช่ใส่เป็นเกล็ดอย่างนั้นคือความเข้มข้นมันจะมาก
และหากมันไปเจอกับท่อที่มันตันเจอกับสารเคมีอื่น
อาจจะเกิดปฏิกิริยาได้เพราะฉะนั้นจะต้องละลายน้ำก่อน
แล้วเขาบอกว่าแม้ว่าโซดาไฟเป็นสารไม่ติดไฟ
แต่ถ้าสัมผัสกับสารบางชนิดเช่นกรดเข้มข้น
หรือทำปฏิกิริยาอย่างรุนแรงกับน้ำ

จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีกันจนเกิดความร้อนพอเพียง
และทำให้สารที่วางอยู่ใกล้สามารถติดไฟได้

ดับเพลิงจึงต้องดูสารที่เป็นคู่ปฏิกิริยาเคมีด้วย
เวลาไฟไหม้แล้วมันก็ไม่ได้ดับง่ายด้วยนะคุณนะ
รวมถึงการเลือกใช้เครื่องดับเพลิงให้ถูกต้องกับเหตุการณ์ด้วยเห็นไหมคุณ

แล้วเวลาจะใช้มันต้องป้องกันด้วยเพราะมันมีกลิ่น
ก็ต้องปิดปากปิดจมูกใส่ถุงมืออะไรให้เรียบร้อยค่ะ
มันไม่ใช่เหมือนน้ำยาล้างจานทั่วไปที่จะทำความสะอาดง่าย
ตามห้างสรรพสินค้าเขามีขายเลยนะสำหรับไอ้พวกที่แบบใช่เป็นซองด้วยเป็นขวดด้วย เป็นซอง
แล้วเขาจะบอกเลยว่าสมมุติเทหนึ่งฝา แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อน ในปริมาตรเท่าไหร่ ครับ

แต่บางที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเขาก็แบ่งขายไงคุณ
ถ้าเราไม่รู้เราก็ซื้อมาเป็นถุงเป็นกิโลเทลงไปเลย
อย่างนี้มันเกิดปฏิกิริยาได้นะครับ